เดี๋ยวจะให้ดูคลิปคลิปนี้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมต้องสงสัยเหมือนดิฉันว่าเอ๊ะ
รถเก๋งคันขาวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเขาขับมาอยู่ดีก็เบี่ยงมาทางซ้าย
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานที่คุณป้า
กำลังปั่นอยู่ ชิดขอบทางเลยครับ
มันเกิดอะไรขึ้นดูพร้อมกันค่ะ

เบี่ยงซ้ายแล้วก็ชนไปแบบเต็มอะค่ะ ครับ
ทั้งจักรยานทั้งคุณป้านี่คือลอยเลยนะคะ

อยู่บนถนนสายวัฒนธรรมสระบุรีปากบ
เชื่อมต่ออำเภอเสาไห้ที่สระบุรี
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
คุณป้าเนี่ยแกอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
กำลังปั่นจักรยานจะไปขายพวกข้าวแกง

แต่คุณป้าเนี่ยก็ขี่แบบระวังแล้ว
เพราะว่าชิดขอบทางด้านซ้ายเลย
แต่ทำไมรถเก๋งคันขาวเนี่ย

แล้วก็ไปชนรถจักรยานของคุณป้าค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเกือบบ่ายสามโมง
ของวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ชนแล้วคุณป้าได้รับบาดเจ็บนะ

แต่ว่าคนขับรถเก่งเขาก็ไม่ได้หลบหนีนะคะ

ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็รีบมาช่วยเหลือ
กู้ภัยก็นำคุณป้าส่งโรงพยาบาลสระบุรี
ทีนี้ อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คู่กรณีว่าขับรถโดยประมาท

แล้วเราก็ถามไงว่าคุณตำรวจ
สาเหตุที่เขาขับประมาทเขาบอกไหมว่ามันเกิดจากอะไร

คุณตำรวจบอกว่าสาเหตุคนขับก็ไม่ได้บอกกับตำรวจนะ
ว่าทำไมถึงทำให้รถเบี่ยงซ้ายแล้วไปชนกับคุณป้า
แต่ตำรวจก็สันนิษฐานว่าในรถเก๋งคันนี้
มีคนอยู่ในรถสองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
ทีนี้ตอนที่ขับรถเนี่ยตำรวจก็เลยคิดว่า
คนขับอาจจะไปหยอกล้อกับผู้หญิงที่นั่งรถมาด้วย
หรืออาจจะก้มหยิบของหรืออาจจะดูโทรศัพท์มือถือ
เลยไม่ได้โฟกัสเส้นทางทำให้รถเบี่ยงมา
และด้วยความที่พอมองไม่เห็นคุณป้าก็เลยชนไปนะคะ